คุณผู้ชมครับในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมต้องฟังเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมทุกคนจริงครับ
เพราะว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคายากับเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ของโรงพยาบาลเอกชนที่โอ้โหมันแพงเหลือเกิน
บางทีไปแป๊บเดียวเนี่ยโดนไปหลายหมื่นฮะกับเรื่องของค่ารักษาต่างนะครับ
ล่าสุดคอรมอลเขามีมติแล้วคุณผู้ชม
เห็นชอบให้ยารักษาโรคและเวชพันธุ์นั้นเป็นสินค้าควบคุมประจำปี สองพันห้า
เรื่องของยาเรื่องของค่ารักษาเรื่องของเวชวันนั้นราคาเหมาะสมหรือเปล่า
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นผู้ไปใช้บริการ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

เรื่องนี้ต้องตามกันให้สุดครับ
ไปทิ้งทิ้งคว่างกลางทางไม่ได้
เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าไปซุกอยู่ตรงไหน

ฉะนั้นต้องตามจนกระทั่งต้องเอากันให้ถึงที่สุด
อย่างที่คุณทัศนัยบอกเมื่อสักครู่ว่า
คอรมออนุมัติแล้วนะครับ
ให้ยาเวชภัณฑ์บริการเป็นสินค้าและบริการที่ควบคุม
ขออนุมัติในภาพใหญ่
ทีนี้ก็จะไปดูในรายละเอียด
รายละเอียดจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งไปนั่งคุยกันและกำหนดกัน

มีตั้งแต่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุข

มีสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
มีตัวแทนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์
มีสมาคมประกันภัยประกันชีวิตเยอะ
ชุดนี้ต้องไปกำหนด ลงในรายละเอียด
ค่ายาค่าบริการค่าหมออะไรต่ออะไรต่าง
ฉะนั้นจากนี้ไปก็ไปตามดูเรื่องนี้
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
อย่างที่จะให้เห็นในจอเนี่ย
คุมยาเวชพันธุ์
พันรายการครับ อีกหัวข่าวฉบับ
หนึ่งบอกว่าเอกชนยันยาแพง ฉุดไม่อยู่
แต่เรื่องนี้อยากจะย้อนกลับไปดู
และยืนยันอีกทีนึงว่า

ไม่ได้เรียกร้องให้มันถูกลงมาจนกระทั่ง
โรงพยาบาลเอกชนไม่อยู่ไม่ได้
ไม่เรียกร้องให้ถูกจนกระทั่ง
เขาไปพัฒนาความคืบหน้า
ความก้าวหน้าของโรงพยาบาลไม่ได้
ไม่ได้เรียกร้องจนกระทั่งโรงพยาบาลเขา
ไม่สามารถที่จะจ้างหมอจ้างพยาบาลอะไร
ไม่ใช่ เรียกร้องเพียงแต่ว่า

เอากันพอดีพอดีพอสมควร
ผู้ให้บริการอยู่ได้ผู้ไปใช้บริการอยู่ได้
มันต้องมีจุดที่จะอยู่ได้
แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ภาคเอกชนเขายืนยันว่า

ไม่ใช่แพงตามปกติมันแพงขึ้นทุกวัน
แล้วประชาชนผู้ใช้บริการยืนยันเนี่ย
คนก็บอกคนใช้บริการคนไข้ก็จะเอาแต่ถูก

เอางั้นถ้าอย่างนั้นลองลองฟังคนที่เป็นหมอเขาพูดด้วยกันสิ

หมอชื่อศาสตราจารย์นายแพทย์ไพบูลย์สุริยวงศ์ไพศาล
หมอคนนี้ ท่านเป็น อยู่ที่ศูนย์เวชการชุมชนโรงพยาบาลรามาธิบดี
ท่านเผยแพร่งานวิจัยเรื่องค่าบริการโรงพยาบาลเอกชนแพงแค่ไหน
จากการให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตพบว่า
โรงพยาบาลเอกชนไม่น้อยเรียกเก็บค่าบริการแพงจริง
เมื่อเปรียบเทียบกับยาจากโรงพยาบาลศูนย์สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งมีราคาต่างกันตั้งแต่ หกสิบถึงสี่ร้อย เท่า
นี่ แล้วท่านยกตัวอย่างให้ดูด้วยนะไม่ใช่พูดเฉยนะ
ท่านยกตัวอย่างว่าอย่างวิตามินบีคอมแพลกเนี่ยฉีดหลอดละ บาทห้าสิบ
นี่นี่ที่ของโรงพยาบาลรัฐนะบาทห้าสิบ มันกลายเป็นหกร้อยบาทในโรงพยาบาลเอกชน
เออ หรือยาฉีดแก้ปวดขนาดห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ย ราคามันหกบาทห้าสิบ
แต่ทางโรงพยาบาลเอกชนคิดราคาถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทท่านดูนะหกบาทห้าสิบเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาท
ยังไม่รวมถึงรายการเวชพันธุ์ที่ไม่ใช่ยาก็มีราคาต่างกัน
ตั้งแต่ สิบหกถึงสี่สิบสี่ เท่า เช่น เอายกตัวอย่างอีก ราคาท่อดูดเสมหะ
เขาขายกันชิ้นละสิบบาทในโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐ
พอออกมาจากโรงพยาบาลเอกชนมันกลายเป็นสี่ร้อยสี่สิบครับสิบบาทเป็นสี่ร้อย
หรือไหมเย็บแผลสีดำเนี่ย ชุดหนึ่งยี่สิบแปดบาท ห้าสิบสตางค์

โรงพยาบาลเอกชน ดีดบินออกมาสี่ร้อยหกสิบบาทครับ
ผลการวินิจฉัย ยังผลการวิจัยยังพบอย่างนี้
มีการตรวจวินิจฉัยเกินความจำเป็น
เช่น ให้เลือดในคนไข้ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับเลือด
เออสั่งให้เลือดไปเฉยอย่างนั้นน่ะ
หรือคนไข้มีอาการนิ้วเฉียบพลัน
แต่ว่าหมอกลับส่งไปการทำหน้าที่ต่อมไทรอยด์
เสียเงินเสียทองซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน
คนไข้เป็นปอดบวม จำเป็นต้องรักษาด่วน
แต่ว่าส่งไปหามะเร็งต่อมลูกหมาก

ซึ่งมันมันไม่เกี่ยว
คนไข้เป็นถุงลมพอง กำเริบกำเริบฉุกเฉิน โน่น
ปรากฏในการเรียกเก็บค่าสายสวนปัสสาวะ

มันก็ไม่ชัดว่าไปใช้ล้างอวัยวะลักษณะเป็นโพรงจนจมูก
กระเพาะอาหารและลำไส้หรือเป็นแผล

เอาไปตรวจโน่นตรวจนี่เกินความจำเป็น

เงินทั้งนั้น มันมีความจำเป็นแค่ไหนล่ะครับ
คนไข้จะไปรู้เรื่องอะไรล่ะครับ
ว่า อันไหนต้องไปตรวจอันไหน
หมอก็แทงไปไปตรวจนั่นตรวจนี่

แล้วนี่หมอด้วยกันเขาถึงออกมาบอกไง

เขาเจอคนไข้ที่เจอแบบนี้

หมอหมอเปิดเผยออกมาเองนะครับ

ฉะนั้นจากนี้ไปยังไงต่อ
จากนี้ไปเราก็ต้องจับตาคอย

ของคณะกรรมการชุดเล็กเนี่ย

ราคายาราคาค่ารักษา

คือประชาชนผู้ใช้บริการเนี่ย
จะได้รับการดูแลให้ถูกลงมาไหม

เพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย

แล้วอย่าลืมนะครับว่า
คนไข้ที่เป็นคนไข้ประจำโรงพยาบาลเอกชน
กับหมอที่เป็นหมอประจำเนี่ย
คนไทยเนี่ยเรามีนิสัยเกรงใจหมออยู่แล้ว

ถ้าสมมุติว่ายังแพงอยู่เหมือนเดิม
แล้วภาคราชการบอกไปร้องเรียนสิ

จะไปร้องเรียน โรงพยาบาล

คนไทยเรามีความรู้สึกว่า

มันจะต้องมีการลดราคาลงมาให้เป็นที่ประจักษ์
อย่าไปตั้งกฎเกณฑ์กติกาขึ้นมาว่า
ใครเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ให้ไปร้องเรียนกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
ผมว่าคนทั่วไปไม่อยากร้องเรียน

แต่ว่าเรื่องจะไปให้ร้องเรียนไปตรงนั้นตรงนี้
คนไทยเราเรามีความรู้สึกว่าหมอเขาเป็นผู้มีพระคุณ
โรงพยาบาลที่เรารักษาประจำอยู่
ขืนไปร้องเรียนเดี๋ยวก็มีปัญหากัน
คราวหน้ามาไม่รู้จะเป็นยังไง
ฉะนั้นต้องมีกลไกครับ
รัฐจะต้องมีกลไก ให้ควบคุมกำกับ
ให้เป็นไปอย่างข้อตกลง
อย่าไปฝากความหวังว่า ถ้าถูกเอาเปรียบ

หน่วยงานไหนก็ได้ที่ลุกขึ้นมากำกับดูแลเรื่องนี้

โรงพยาบาลเอกชนก็ต้องให้ความร่วมมือ
ในที่สุดมันก็จะไปกันได้ครับ
ผมย้ำอีกทีนึงนะ ว่าไม่ได้เรียกร้อง
จนกระทั่งไปขวางกั้นการพัฒนาโรงพยาบาล
ไม่ได้ไปเรียกร้องให้เขา ขาดทุน
ไม่ได้ไปเรียกร้องให้หุ้นโรงพยาบาลตก
ไม่ได้ไปเรียกร้องทำให้ อะไรอะ
กิจการโรงพยาบาลเอกชนพัฒนาไม่ได้
ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้น
พบกันครึ่งทาง พบกันครึ่งทาง
ผู้ให้บริการอยู่ได้ ผู้ใช้บริการอยู่ได้

นี่แหละ อีกไม่กี่วันจะต้องตามดู
ว่าคณะกรรมการชุดนี้จะวางกฎเกณฑ์

อะไรต่ออะไรมายังไงต้องตามดูครับ
เพราะว่าเรื่องใกล้ตัวจริงครับ
คุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ก็หวังว่าจะทำออกมาให้ประชาชนนั้น

แต่อย่างที่ผมบอกว่าอย่าไปปล่อยให้คนต้องไปร้องเรียน
คนไทยกับหมอคนไทยกับโรงพยาบาลเนี่ย
เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นเรื่องกันว่างั้นเถ
มันคนใกล้ชิดกันนะ คนใกล้ชิดกันครับ